คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราพักเรื่องเครียด

มาที่เรื่องสดใสน่ารักกันบ้างดีกว่านะคะ
นี่คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เนี่ยเห็นคนเที่ยวพักผ่อนเต็มไปหมดเลย
ดารงดาราเขาก็ไปพักผ่อนเหมือนกัน

เออนี่รูปนี้หลายคนแซวกันไป
อุตะพรีเวดดิ้งหรือเปล่า เออนะคะ ใช่
นี่แหละเขาก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะคะก็พ่วงคุณแฟนอย่างไฮโซไนไปด้วยคุณผู้ชมค่ะ
เขาเรียกว่าคู่รักภาคพื้นทะเลใต้ไปเลยจ้ะเออนะคะ
เชื่อว่าใครที่ได้ตามโซเชียลของแต้วเนี่ยก็คงได้เห็นแฟชั่นลุคไปเป็นลุคแบบไปทะเล
มีทั้งแบบชิลแล้วก็แฝงความเซ็กซี่ไว้ด้วยแล้วก็ยังมีแบบจัดเต็มชุดว่ายน้ำอวดหุ่นเฟิร์มค่ะ
ตามภาษาสาวรักสุขภาพด้วยงานนี้ก็เลยแอบถามแต้วนะจ๊ะว่าแต่ละลุคเนี่ย
ต้องขออนุมัติจากหนุ่มข้างกายไหมอะยังไงจ๊ะไปฟังจ้า
ไม่มีค่ะไม่ไม่มีแซ่บกว่านั้นค่ะก็ประมาณนั้นเลเวลนั้นค่ะไม่ค่ะก็ เราก็ เราก็ดูความเหมาะสมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ต้องส่งให้เขาดูก่อนไหมคะ อ่าคุณนาย ใครคะ ไม่ค่ะ
มีคุณแม่สกรีนเป็นด่านแรกก่อนเลยค่ะค่ะว่าผ่านแม่หรือเปล่า

ส่วนอีกประเด็นนึงเกี่ยวกับเรื่องสัญญากับช่องต้นสังกัดนั่นแหละหลังจากที่มีข่าวหรือว่าอุ๊ยนางเอกดังเตรียมย้ายช่อง
หลายคนนี่พุ่งเป้าไปที่แต้วเลย
งานนี้เจ้าตัวนะคะตอบชัดนะคะยังอยู่ที่เดิมจ้า

แล้วก็ยังไม่คิดผันตัวไปเป็นนักแสดงอิสระในตอนนี้นะคะ

น่าจะพอสมควรไม่ไม่ได้ไปติดตามเลย
แต่ว่าก็ไม่ไม่ใช่แบบหมดเร็วๆอย่างนี้ค่ะ เรามีนางเอกย้ายช่องหรือว่าเปลี่ยนช่องอะไรกันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใคร
ด้วยนะคะ ใครบอกด้วยนะคะ ค่ะไม่ใช่ค่ะ ค่ะยังอยู่ค่ะ ยังรักอยู่ที่นี่อยู่ ก็อยู่ยาวไป นะยืนยันยังอยู่